ครับมีเรื่องราวที่ฉะเชิงเซานะฮะผู้ชายคนหนึ่งเครียดครับ
เลาะกับคนในครอบครัวประชดด้วยการพาหลานชายอายุสองขวบขับรถหนีออกไป
สุดท้ายบุกเข้าไปที่วัดไปทำลายข้าวของจนพระทนไม่ไหว
แจ้งตำรวจมาจับไปดูภาพตอนจับกลุ่มกันหน่อยครับ

หรือว่าวัดผีขุดนะฮะท้องที่หมู่สิบห้า
ตำบลบางประกงอำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเศร้า
ชายคนนี้ก็ชื่อว่านายวิรุธแก้วศรีครับอายุสามสิบเจ็ดปี
ตอนจับก็ยังคุ้มครั่งลอยเพ้อโวยวายแบบนี้แหละ
ก่อเหตุทุบทำลายประตูของกุฏิพระจนพัง
ตำรวจชาวบ้านเองช่วยกันจับแยกเด็กออกมาก่อน
เด็กชายวัยสองขวบที่เขาออกมาด้วยเนี่ยนะฮะตอนแรกเขากอดเอาไว้นะ
ต้องแยกกันคือแยกแย่งเด็กมาแล้วก็จับกลุ่มตัวของผู้ชายคนนี้
และป้องกันเด็กจะถูกทำร้ายอะไรแบบนี้นะฮะ
พระนัทวัฒน์สัทโรซึ่งเป็นพระลูกวัดที่นี่
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุหลวงพี่กำลังนั่งอยู่ในกุฏิ
บอกว่าจะขอเข้ามาทำให้ต้องรีบปิดประตู
แล้วก็โทรตามพระในวัดมาช่วยกันจากนั้น

เขาเข้าด้อมมองก่อนครับแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย

มองมองเรื่อยแล้วผมเริ่มกลัวผมก็ปิดประตู แล้วเขา
พัง มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้
พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะบอกเพียงว่ามีคนมากระซิบข้างหูให้ทำ
ให้เข้าไปในกุฏิพระตำรวจก็ต้องนำตัวไป
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะฮะส่วนเด็กชายหลานชายของเขา
อายุสองขวบเนี่ยพระกับชาวบ้านช่วยกันอาบน้ำให้
หาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะเพราะว่าตามร่างกายถูกยุงกัดทั้งตัว
เหมือนเขาแบบเอาไปนอนที่อื่นมาก่อนนะฮะพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
จากการตรวจสอบในในวัดเนี่ยนะฮะมีรถกระบาดทะเบียนกไก่ม.
แปดห้า ลบบุรีของนายวิรุธจอดอยู่ครับ
ส่วนเด็กที่มาด้วยกันนั้นเป็นเด็กที่เขารับเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะฮะ
หลังจากที่แยกทางกันกับพ่อแม่เขาทำให้รักเหมือนลูกครับ
วิรุธเนี่ยนะมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวสุดท้ายพาหลานคนนี้ขึ้นรถแล้วก็ขับออกมาจากลบบุรีนะมาอยู่ที่ฉะเชิงเซา
แล้วก็คุ้มครั่งขึ้นมาน่าจะเกิดจากความเครียด
ควบคุมตัวเองไม่อยู่ตำรวจก็เลยต้องประสานให้ญาติ
รับตัวสองคนกลับไปดูแลต่อไป
วิรุธเองก็ก้มกราบขอโทษพระด้วยที่ทำลงไป